สาระ รุ่มจับโป๊ะผ้าผูกเอวแตงโม
คุณผู้ชมครับมันเป็นความเคลื่อนไหว
คุณจะได้รู้ว่าใครปฏิบัติยังไง คิดยังไง ครับ
แล้วคุณผู้ชมนั่นแหละใช้วิจารณญาณในการตัดสินคนเหล่านี้เอง
คือหน้าที่ของพวกเราเนี่ยนำเสนอทุกแง่มุม
หลังจากนั้นคุณผู้ชมอาจจะต้องกรองเอาเอง
ว่าข้อมูลนี้มาจากคนนี้เนี่ยน่าเชื่อถือขนาดไหน
ใช่ใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่ตรวจสอบกันด้วยนะคะ
ไปกันสองคนครับสสเต้กับทนายกิจสนะ

ลงทุนล่องเรือลงเจ้าพญาอีกครั้งหนึ่งเขามาแล้ว

ไปหาเนี่ยจะไปเทียบใบไม้กับที่ติดผ้าสีขาวอยู่กับบางแจ๊กที่อเมริกาน่ะ
ใบไม้นี่เป็นใบไม้ของอะไรคะต้นอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาพยายามเทียบว่ามันจะเป็นใบอะไรได้บ้าง
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสเต้หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
ไปกับทนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวย
เป็นที่ปรึกษากฎหมายภักดิ์ไทยศรีวิรัยแล้วตอนนี้
พาทีมข่าวหลายสำนักเลยล่องเรือลงแม่น้ำเจ้าพระยาที่ท่าน้ำนนท์
ร่องแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงพระรามห้าถึงพระรามเจ็ด
ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมจะไปตามไปหาไปเทียบไปดูใบไม้สองใบ
ที่ติดอยู่กับผ้าลูกไม้สีขาวที่บางแจ๊กอ้างว่า
น่าจะเป็นผ้าผูกเอวของคุณแตงโมที่ตกเรือเสียชีวิตนั่นแหละ
จุดแรกครับสสเต้ล่องเรือไปยังท่าเรือพิบูลสงครามก่อน
ไปทำไมตรงนี้ไปทำพิธีบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วก็บอกดวงวิญญาณของคุณแตงโมให้ช่วยเปิดทาง
และโดนบันดาลให้เจอหลักฐานโดยเร็ว
จากนั้นนะครับสสเต้ก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่นะฮะ
ตามหาที่มาของใบไม้ที่อยู่ในผ้าสีขาว
สสเต้เชื่อว่าอาจจะเป็นฝักของต้นทองกวาว
ก็เลยล่องเรือตามหาต้นทองกวาวสิ

จุดที่หนึ่งบริเวณท่าทรายฝั่งตรงข้ามกฟภ.
ไม่มีฮะไม่มีต้นทองกวาวมีแต่ต้นหูกวาง
จึงเก็บใบมาเพื่อตรวจสอบด้วย
จากนั้นก็ล่องเรือต่อไปยังท่าเรือใต้สะพานพระรามเจ็ด
จุดนี้ทำให้สสเต้มีความหวังขึ้นมาฮะ

ไปเจอใบทองกวาว ไปเจอใบทองกวาวแห้งติดอยู่
ตกอยู่นะฮะจึงเก็บมาตรวจสอบ
ส่วนต้นทองกวาวเนี่ยถูกตัดทิ้งไปเหลือแต่ตอแล้ว
ส่วนจุดที่สามครับบริเวณท่าเรือวัดลุ่มคงคาราม
แล้วก็จุดที่สี่บริเวณท่าเรือวัดค้างคาว
ตรงนี้ไม่มีไม่มีต้นทองกวาว
นอกจากนี้นะครับยังได้เก็บตัวอย่างของน้ำสองจุดด้วย
บริเวณไหนบ้างอะประตูระบายน้ำคลองบางกรวย
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเอาไปตรวจสอบ
แล้วก็อ้างอิงข้อมูลของตำรวจที่ระบุว่า
คุณแตงโมตกน้ำช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
จะเอาน้ำไปตรวจหาความเป็นกรดเป็นกรดเป็นด่าง
หาความหนาแน่นของน้ำแล้วก็ทรายแล้วก็โครนในน้ำด้วย
เพื่อเปรียบเทียบกับน้ำที่อยู่ในร่างกายของคุณแตงโม
โดยจะนำหลักฐานทั้งหมดไปส่งให้คุณหญิงหมอพรทิพย์
แล้วก็กรรมธิการเพื่อตรวจสอบ
หลังจากเสร็จภารกิจตามหาฝักทองกวาวแล้ว
สสเต้ตอบข้อสักถามผู้สื่อข่าว
ถึงกรณีที่ว่าที่ร้อยตรีธนกิจ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
เขาพูดถึงเชือกที่ผูกเอว

เชือกมันล้ออยู่ในผ้าสีขาว
ที่ติดอยู่กับตัวคุณแตงโม
แต่ผ้ามีแค่ผ้าที่หายไป
แต่บางแจ๊กระบุว่ามีทั้งผ้าและเชือกอยู่ครบ

ทราบว่าที่ศพคุณแตงโมมีผ้าผูกเอวลายลูกไม้ติดอยู่
แต่ยืนยันว่าเขาดูรูปของบางแจ๊กดีแล้ว

คาดว่าท่านเลขาเข้าใจคลาดเคลื่อน

ทีนี้เรื่องของผ้าผูกเอวของคุณแตงโม
คนที่จุดประเด็นนี้เป็นคนแรกก็คือบังแจ๊กราชาไฮเดอร์ถูกไหมคะ
บางคนก็โหรู้สึกตื่นเต้นว่าเป็นหลักฐานใหม่

ทีนี้ชาวเน็ตเนี่ยคุณผู้ชมรุมจับโป๊ะ
ว่าไอ้ผ้าผูกเอวเป็นของจริงหรือเป็นของปลอม
ตอนแรกเนี่ยสสเต้บอกว่าจะบินลัดฟ้าไปรับผ้านี้

เมื่อวานนี้ค่ำค่ะมีการโพสต์ค่ะคุณผู้ชม

เดี๋ยวลองไปดูโพสต์หน่อยนะคะ อันนี้ตอนที่เขาไลฟ์สดกันนะคะ นี่นี่คุณคุณดูแววตาของส สเต้ เลยเมื่อกี้ ส่ง ภาพไปเรียบร้อยแล้วครับ ส่งภาพไปเรียบร้อยแล้วครับ
หน้าที่ของผมของจริงหรือของปลอมไว้ดูกันนะครับ อ๋อแต่ส่งมา
จะมาถึงมือสสเต้เมื่อไหร่ ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามาถึงแล้วเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ความจริง
ด่านแรกเลยต้องตรวจให้ได้ก่อนต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ก่อนว่า
นี่คือผ้าที่คุณแตงโมผูกเอววันเกิดเหตุหรือไม่

ด่านที่สองถ้าเกิดว่าเป็นของจริงถ้าไม่ใช่ของปลอมนี่ตกไปเลยนะ

ผูกเอวของคุณแตงโมด่านต่อไปก็ต้องมีการ

พูดกันเหมือนว่ามีคราบเลือดอยู่ด้วย

ถ้าเกิดว่าเป็นคราบเลือดเป็นคราบเลือดของคุณแตงโมใช่หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรอดูนะคะ
แล้วแต่แต่ละคนจะคิดเลยนะคะ
ทีนี้เมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมไอ้เรื่องผ้าเนี่ยผ้านี้ผ้านี้ผ้าผูกเอวเนี่ยนะคะ
พี่หนุ่มพูดในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวานนี้ฉันนั่งดูอยู่นะฮะ
พี่หนุ่มพูดลักษณะทำนองที่ว่าไม่เชื่อแล้วก็ไม่ใช่ว่าผ้านี้เป็นผ้าผูกเอวของคุณแตงโม
เพราะพี่หนุ่มมีการโชว์ภาพนอกจากภาพที่ปรากฏไปผ่านสื่อก่อนหน้านี้แล้ว
สองภาพหลักก็คือภาพด้านบนเห็นไหมคะ
กับภาพที่คุณแตงโมนั่งอยู่บนเรือ
พี่หนุ่มโพสต์ให้ดูอีกภาพหนึ่งโชว์ให้ดูอีกภาพหนึ่งเมื่อวานเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะคะ
ลักษณะภายนอกเนี่ยไอ้พวกริ้วต่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วนะคะ

ทีนี้มีอีกคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เขาบอกว่าอย่าไปบ้าจี้ตามบังแจ๊ก
อย่าไปบ้าจี้ตามบังแจ๊ก
ทนายตั้ม ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะคะ
นี่โพสต์ร่ายยาวเลยด้านบนอ่านสิคะ
สื่อไทยอย่าให้บังแจ๊กปั่นนะครับมันเสียราคา
โอ้โหเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ
พูดสั้นชัดเลยปัญญาอ่อน
จริงเนี่ยคุณผู้ชมทนายตั้มเนี่ยบอกว่า
แจ๊กเนี่ยเคยพยายามติดต่อทักแชททั้งไลน์ทั้งไอจี
ทั้งข้อความในเฟซบุ๊กมาหาทนายตั้ม

คุยกับคนแบบนี้มันเสียเวลา
แล้วก็มีการบล็อกเลยนะคะ มีการบล็อกเลย อืม
คือบังแจ๊กนี่นี่คุณผู้ชมลองดูนะคะ
เห็นไหมคะด้านบนเนี่ยเห็นไหมนั่นบล็อกแล้วนะ
เออบล็อกไปแล้วนะคะคุณผู้ชมลองดูเองนะคะ

แต่ที่แน่ทนายตั้มบอกไม่คุยด้วยเสียเวลานะคะ
ทีนี้ย้อนกลับไปดูในโพสต์อีกนิดหนึ่ง
ในโพสต์เนี่ยทนายตั้มเนี่ยเขียนไว้ยาวเหมือนกันเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วมีช่วงหนึ่งไปพาดพิงสสพี่เต้
กับทนายกฤษณะอดีตทนายความของแม่นะคะ
บอกว่าสองคนนี้ไม่ทันเกมบ้าจี้ตามบังแจ๊ก
เชื่อข้อมูลแล้วยังไปไลฟ์กันอีก
ระวังจะเสียหมา
โอ้โห ระวังจะเสียหมา

ยกหูโทรหาทนายตั้มเลยนะ
ใช่ค่ะบอกว่าทำไมต้องพูดแรงกันขนาดนี้

แค่บอกว่าจะเสียหมาปัญญาอ่อนบ้าจี้ไม่ทันเกม
แรงตรงไหนทนายตั้มบอกแบบนี้นะคะ

ขอให้มีสตินะคะอย่าให้ราคากับคนประเภทนี้
ทนายตั้มใช้คำแรงอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าโคตรจะเสียหมา

ก่อนที่จะเอาหลักฐานอะไรมาให้สังคมดู

ทนายตั้มเนี่ยก่อนที่จะมีการโพสต์คลิปเสียงของคุณแรมโบอีสาน
นายตั้มก็ตรวจสอบก่อนโทรไปถามแรมโบอีสานว่านี่เสียงพี่จริงหรือเปล่า
รโบอีสานก็ตอบเราว่าเสียงพี่จริงถึงกล้าโพสต์
อันนี้ต้องตรวจสอบก่อนไม่งั้นสังคมเขาจะปั่นป่วน
แล้วก็กลายเป็นเรื่องเรื่องเรื่องอื่นไปอีกอะนะฮะ พี่ขออ่านความเห็นคุณผู้ชมหน่อยได้ไหม อยากให้นำเสนอข่าวที่มันมีเนื้อหาสาระกว่านี้ค่ะอะไรที่มันไร้ ว่ายังไง
มันน่าเบื่อ คือไอ้ข่าวแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ จะได้รู้ว่าใครมันไร้สาระ
อีกหน่อยคุณผู้ชมในอนาคตจะกาเอาไว้หรือจะกาทิ้ง

ใช่ค่ะเราก็นำเสนอหลากหลายหลายมิตินะคะ
คุณผู้ชมซึ่งเป็นคนดูเนี่ยได้ตัดสินใจเอาเองว่าจะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะ
ซึ่งนับตั้งแต่มีประเด็นผ้าผูกเอวสีขาวไปอยู่กับบังแจ๊กเนี่ยนะ
เท่าที่ลองไปสังเกตคอมเมนต์ดูของชาวเน็ตก็จะแบ่งเป็นสองฝั่ง

แต่อีกมุมหนึ่งบางส่วนนะเขาชื่นชมพี่เต้เหมือนกัน
ต่อให้มันจะเป็นหลักฐานที่ไม่ได้เป็นเรื่องจริงก็ตาม
เนี่ยแต่อย่างน้อยเห็นถึงความพยายาม
อยากจะช่วยหาพยาหลักฐานก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะ